ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
สายแบบนี้จะเจอกับเราสองสาวเช่นเคยนะคะ

มาชิกคนใหม่นะคะของครอบครัวของคุณเดบบี้เดบาร่าซีนั่นเอง
ได้ให้กำเนิดลูกแล้วค่ะเป็นลูกสาว
ไปดูความน่ารักกันหน่อยสิ

อันนี้คือน้ำหนักแรกคลอดค่ะเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในบ้านเราเลยค่ะคุณ
ส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกานี่ไงบันเทิงไทยรัฐไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เป็นลูกสาวคนแรกของคุณเดบบี้เดบาร่าซีค่ะหรือว่าเดบบี้บาซูนี่แหละ
ชื่อว่าน้องลีอาสเตลี่ น้ำหนักแรกคลอดค่ะ สามพันสามร้อยหกสิบห้า กรัมค่ะ
ตัวใหญ่ คุณแม่คุณแม่เดบบี้นะคะใช้วิธีผ่าคลอดไงคุณ
เพราะว่าตัวใหญ่นั่นเองที่โรงพยาบาลซีดาไซไนค่ะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีข้ามประเทศไปถึงคุณแม่เดบบี้ด้วยนะคะ
แล้วก็คุณพ่อเดวิดด้วยค่ะ โอ้น่ารักเชียวลูกนะคะ
หรือว่าเธอตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะก็ยินดีกับครอบครัวของคุณเดบี้ด้วยนะคะ

ยังไงก็ยินดีกับครอบครัวของคุณเดบบี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะค่ะ